ที่สองนี้นะคะมาดูเรื่องของเพื่อนสี
ซี้จริงหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นภาพนะ
คุณ สีจริงเขารักจริงเขาเลยทำแบบนี้นะคะ

เขาก็หอบฮิ้วแล้วก็ชอบไปเล่นกับเจ้าไก่นะคะ

เป็นลิงจ๋อแสนรู้วัยสองปีสองขวบนะคะ

บอกว่าเจ้าตัวนี้รักไก่เป็นพิเศษเลย
แต่ถามว่าไก่จะรักนางหรือเปล่า

แหว่งนะดูประหลาดนะ
พี่จุกค่ะเป็นลิงน้อยเพศเมียอายุสองปี
เป็นลิงแสนรู้ของคุณดึกจันแท้อายุห้าสิบแปดปี
ชาวบ้านเจาะบากงตำบลปูโยะอำเภอสุไงโกลกค่ะ

เขาชอบมากเขาบอกเขารักมากนะคะ
เวลาไปไหนมาไหนเอาไก่ไปด้วยตลอด
แสดงว่าเขาชอบไก่เป็นพิเศษ
เวลาขึ้นต้นไม้เขาก็เอาไก่ไปด้วย

ถ้าวันไหนไก่งอแงไม่ยอมเล่นด้วย
เขาฉลาดมากไปขอข้าวจากเจ้าของ
แล้วก็เอามาโปรยล่อไก่จ้า
ถามว่าไก่อยากจะมาไหม
ไก่ไก่อยากไปกินข้าวแต่บางทีหันหลังแล้วเผลอ

นางก็ไม่รู้นะคะก็โดนพี่จุกถอนขนกันไปนะคะ
แต่ว่าเจ้าของบอกว่าเจ้าจุกนี่เป็นลิงที่แม้จะซุกสน

ใช่ค่ะเลี้ยงโดยให้กินนมข้นชงผสมน้ำ
ให้กินวันละหนึ่งครั้งพร้อมกล้วยและผลไม้ต่าง
ซึ่งเจ้าจุกเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงนะคะ
ของคุณดึกจันแท้อายุห้าสิบแปดปีนี่แหละ
เลี้ยงร่วมกับสุนัขแมวและก็ไก่ที่แสนรักนี่แหละค่ะ
ครับ ไก่นี่โดนถอนขนซะหมดเลย
ถ้าถอนหมดไม่รู้แล้วว่าเป็นสีอะไร